ลูกค้าที่ดูรายการตลอดข่าว ท่านที่ดูรายการตลอดข่าวในวันพุธ
ยี่สิบสาม เรามีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงสิ้นเดือน
คือชามนึงนะปกติสี่สิบพิเศษห้าสิบเกาเหลาเจ็ดสิบแค่นี้ก็ถูกแล้ว
แต่คุณไปทานแล้วบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าว
คุณจะได้ส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมปุดๆชาวอุทัยธานีไปทานกัน โอ้ย
หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นะครับ